สัปดาห์นี้วันนี้จะพาไปรู้จักกับธุรกิจผลิตน้ำยาป้องกันสนิมโลหะ
แล้วก็บริการเคลือบผิวป้องกันโลหะ
ถือว่าเป็นเจ้าแรกที่บุกเบิกในประเทศไทยนะคะ
เน้นใช้นวัตกรรมเข้ามาในการพัฒนาสินค้าให้ได้มาตรฐาน

ทำมานานแล้วก็ทำรายได้กว่า ห้าสิบ ล้านบาทต่อปีด้วย
ไปขยายเคล็ดลับความสำเร็จกับคุณกมลวันการีพัฒน์ค่ะ
อุปกรณ์เหล็กและอะไหล่รถยนต์ที่กำลังผ่านกระบวนการเคลือบป้องกันสนิมโลหะ
ซึ่งถือเป็นเจ้าแรกของประเทศไทย
ที่บุกเบิกลิเริ่มทำนวัตกรรมป้องกันสนิมแบบครบวงจร
แรงบันดาลใจแรกเลยส่วนมากที่เราอยู่ในอุตสาหกรรมนะ
เราจะพบว่าแรงกดดันก็คือว่าอุตสาหกรรมแบบนี้คนไทยทำไม่ได้
มันถูกปรามาสมาตลอดว่าคนไทยทำไม่ได้หรอก
มันแบบนี้มันต้องเป็นเทคโนโลยีของทางต่างประเทศเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ

อยากจะทำเพื่อประเทศเลยเป็นหลักเลยนะครับ
ส่วนอันหนึงแน่นอนครับทุกคนก็ทำอยากจะมีธุรกิจส่วนตัวอะไรเงี้ย
แต่เราคิดว่าเราอยากทำธุรกิจของคนไทยขึ้นมา
ให้เป็นต้นแบบว่าธุรกิจเคมีภัณฑ์แบบนี้คนไทยก็ทำได้
ถือเป็นน้องใหม่ในวงการอุตสาหกรรมการผลิตเคมีภัณฑ์

แรกเริ่มธุรกิจลงทุนเพียง เจ็ดหมื่น บาทค่ะ
ส่งขายน้ำยาป้องกันสนิมไปยังโรงชุบโลหะเล็ก
ในช่วงแรกลูกค้ายังไม่มั่นใจ

แต่ด้วยคุณภาพทำให้ลูกค้าติดใจ
และกลับมาใช้บริการอย่างต่อเนื่อง
พร้อมเพิ่มบริการเคลือบป้องกันสนิมโลหะ
อะไหล่รถยนต์อะไหล่เครื่องจักรอุปกรณ์การเกษตร
และอะไหล่ที่ใช้เป็นอุปกรณ์บนเครื่องบินให้ลูกค้า
ปัจจุบันมีฐานลูกค้าทั้งรายเล็กรายใหญ่มากถึง เจ็ดร้อยห้าสิบ ราย

งั้นไม่อยากจะซื้อน้ำยาเอางานไปชุบหน่อยสิ
ในช่วงปีที่สองลูกค้าให้งานมาครับ
ให้งานมาชุบเราก็เลยลองชุบตัวอย่างให้ลูกค้าดูลูกค้าดู
ลูกค้าที่เป็นญี่ปุ่นก็เริ่มไว้ใจคนไทยมากขึ้นว่า
เฮ้ยคนไทยก็ทำได้ เอางานไปลองทำดู
เป็นเจ้าแรกเลยที่ทำให้เราเติบโตด้วยจากกระแสเงินสด
ที่เราสามารถหมุนเวียนเองได้แล้วก็ชำระ เงินคืนแบงก์กรุงเทพได้เร็วขึ้น
เครื่องจักรทั้งหมดในโรงงานสันติพรมศร
กำลังการผลิตน้ำยาป้องกันสนิมอยู่ที่ หนึ่งร้อย ตันต่อเดือน
และสามารถเคลือบผิวป้องกันสนิมได้ สามสิบ ล้านชิ้นต่อปี
สร้างรายได้สูงถึง ห้าสิบ ล้านบาทต่อปีค่ะ
ปกติวิธีการป้องกันสนิมค่ะจะต้องทาด้วยน้ำมัน
ทำให้ต้องผ่านกระบวนการล้างด้วยสารเคมี เกิดน้ำเสียขึ้นภายในโรงงานนะคะ
ทำให้เป็นมิตรทั้งต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็ผู้ใช้งานด้วยค่ะ
ซึ่งห่อเสร็จแล้วนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ
การคิดค้นกระดาษและพลาสติกป้องกันสนิมสำหรับห่ออะไหล่และชิ้นส่วนยานยนต์
เพื่อลดขั้นตอนการทำงานและใช้สารเคมีให้น้อยที่สุด
สอดรับกับนโยบายการผลักดันอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ ของภาครัฐค่ะ
จึงอาจเป็นสิ่งหนึ่งที่มีผลต่อความเชื่อมั่นในตัวสินค้าของลูกค้า
ผู้เชี่ยวชาญของเรามีคำแนะนำค่ะ
แน่นอนว่าถ้าเราเข้าตลาดเป็นเจ้าใหม่เข้าไปเนี่ย
ไปคุยกับบริษัทยักษ์ใหญ่ เขาย่อมมีข้อสงสัย
เพราะบริษัทอย่างที่เอ่ยชื่อมาเหล่านี้นะยานยนต์เนี่ย
นะครับ เพราะฉะนั้นงานหลักผู้ประกอบการคือต้องสร้างความเชื่อมั่นให้แบรนด์เหล่านี้
การจับมือกับแบรนด์รองในในอุตสาหกรรมนั้นก่อน
ถ้าบริษัทญี่ปุ่นยังมีความสงสัยในเรื่องของชื่อเสียง
หรือมีข้อสงสัยในเรื่องของคุณภาพ
อาจจะเป็นรถยนต์แบรนด์เกาหลี นะครับที่ต้องการของที่ถูกกว่า
ก็คือการระบายสินค้าไปตามหัวเมืองใหญ่
โดยใช้ระบบตัวแทนจำหน่ายพร้อมขยายตลาดไปประเทศในแถบอาเซียนให้มากขึ้น
โดยตั้งเป้ารายได้เกิน สามร้อย ล้านบาทในปี สองพันห้าร้อย
กมลวรรณการีพัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน